เลือกร้านมาอย่างดีๆหมดแล้ว

ค่ะมาเที่ยวนี่มาเดินดูของค่ะ

เพราะว่าชายเขาเลือกของร้านที่มาลงอะ

ก็อยากให้มาเดินกันเยอะๆค่ะ

ก็เหมือนเดิมคือไปดูใบไม้ เปลี่ยนสี
ก็ไม่ค่อยเจอเจอไม่กี่ต้นคือไม่

กับคุณพ่อค่ะ น่ารัก คุณพ่อเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วค่ะ

ค่ะแล้วไปกับเพื่อนเยอะด้วยค่ะก็สนุก คุณพ่อคุณแม่ก็ อัน นั้นส
สนุกอารมณ์ดีกันทุกคน ค่ะทำไมถึงออกมาเป็น moment ที่อยู่ๆเต้นกับคุณพ่อ คือเขามีเปิดเพลงแบบเหมือนออกกำลังกายกัน
แถวนั้นนะคะทุกคนก็จะเฮฮากันอยู่อีกมุมนึง

คนก็มองว่าเออไปกันดี
คือจริงๆอ้ำไม่ได้ชอบทำอาหารขนาดนั้นนะ
ส่วนส่วนมากก็เราก็จะอู้ตลอด
อะไรเงี้ยเพราะว่าแค่นวดแป้งเราก็เหนื่อยแล้ว

นึกว่าง่ายแต่นวดแป้งมันใช้แรงเยอะเหมือนกัน
ก็เลยเออ ก็พักพักอู้อู้ตลอดแล้วก็เข้าไปใหม่

ให้พกทำไป แต่ก็ดูเป็นคู่ๆกันไปนะคะ ดูเป็นเออสองคู่ไปเที่ยวกัน เหรอคะ

มีแหวนๆด้วยค่ะ แต่คนก็ชมภาพสวยนะคะพี่อ้ำคือพี่พก
ที่ร้านให้ค่ะ

ไหวแล้วอะไรแค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
หนึ่งปีสัก ทีเดียว ไม่มีค่ะ วันนี้มีอะไรพิเศษ

ค่ะ ตอนนี้คนแบบแซวพี่พกเลยอ้วนอ้วน ตลอดน่ารักมุ้งมิ้ง อ้วนอะไรอย่างเงี้ยเออ มัน เป็นคำทัก คือความสัมพันธ์มันขยับขึ้นไหมคะอะอึดอัดแทนทุกคน ก็ก็ก็
ค่ะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมคะพี่แอฟ ก็
เราก็พยายามให้มันดีที่สุดอะนะคะ

แสดงว่าตอนนี้ก็คือเหมือนใช้คำว่าสนิท ที่สุด ได้ สนิทขึ้น

อันนี้คือยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่ ก็ก็เป็น

นั่นแหละค่ะ ปรับเยอะไหมคะอย่าง โอ้

ทางเขา ดีขึ้น แล้วใช่ไหม คะพัฒนา ขึ้นแล้วแล้วเขาพยายามปรับกับเราไหมคะ

ควรนะคะ เห็นความตั้งใจในการปรับของเขาไหมคะ ก็ ไม่ได้

มันดีขึ้นแค่นั้นเอง ค่ะ มันก็กระชุ่มกระชวยหัวใจ

แล้วมีทริปไปอีกไหมฮะพี่อ้ำสิ้นปีต้นปีอะไรอย่างงี้ปีใหม่
มีไม่มีราคามีกุมภาแต่ก็ไม่แน่ไม่แน่เหมือนกัน